ถึงสาวมินพีชยาด้วยเหมือนกัน
แต่คนนี้ขอบุกไปถึงที่เลยละกันนะ
พี่ป้านะเขาขายส้มตำอยู่ข้างทาง
ขอโชว์ลีลาโขลกส้มตำซะหน่อยคุณผู้ชม
อันนี้เป็นภาพที่ก่อนหน้านี้สาวมินนะนะ

ไปช่วยเหลือพี่ค่ะที่แคมป์ที่คนงาน
แต่นี่เป็นภาพล่าสุดนี่ที่ไปแบบว่าเออเยี่ยมเยี่ยนนะคะ

ขอโขลกส้มตำโชว์ซะเลยละกันค่ะ
และที่สำคัญเธอเป็นลูกอีสาน

จากโลเคชั่นโอ้โหบอกเลยก็ร้านส้มตำข้างทางบ้านนี่แหละ

ใครที่พอมีกำลังช่วยอุดหนุนแม่ค้านะก็อุดหนุนกันเยอะนะจ๊ะ

วันนี้มินมาหาซื้อส้มตำตั้งใจเลยนะอุดหนุนสตรีทฟู้ดสักหน่อย
นี่เก๋ในฐานะลูกอีสานเลยขอตำเองซะเลยค่ะ
เธอนะก็โชว์ลีลาการตำแบบจริงจังเลยนะ
เรียกว่ามืออาชีพเลยนี่แล้วก็ไม่ลืมนะคะรักษาความปลอดภัยด้วย
ใส่แมสนะคะแล้วก็ทุกอย่างสะอาดสะอ้านนะคะ
เราให้ชมลีลาม่วนของสาวมินกันดีกว่าจ้า
อันนี้ก็เป็นแบบบรรยากาศบ้านๆถ่ายแบบเรียวๆของจริง

ตำเองกินเองนี่แหละครกนี้นะคะจัดการเรียบร้อย
ลีลาไม่เบาอะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวสามคนเนี่ยจะไปหาส้มตำแซ่บๆทานกันบ้างดีกว่า

เอ้านึกว่าจะให้ฉันตำให้ทาน